ในช่วงวันหยุดยาวปีใหม่นี้เจ้าหน้าที่ได้เตรียมความพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมากางเต็นท์พักแรม
ชมแสงแรกของปีที่จุดชมวิวหินสามวานอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬ
โดยมีการจัดเตรียมสถานที่บ้านพักรวมทั้งเจ้าหน้าที่ไว้อำนวยความสะดวก และรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
พร้อมกล้องวงจรปิดโดยรอบบริเวณ และเพิ่มรถรับส่งไปยังจุดชมวิวอีกกว่า ห้าสิบ คัน
ทางเจ้าหน้าที่ได้กำชับห้ามไม่ให้นักท่องเที่ยวดื่มสุราเด็ดขาด และไม่อนุญาตให้ขึ้นไปที่หน้าผาสูง
ในขณะที่ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมเป็นต้นไปจะมีการเก็บค่าบริการผู้ที่จะเข้ามาใช้บริการในป่านันทนาการหินสามวาน
โดยคนไทยราคา ยี่สิบ บาท ยกเว้นพระภิกษุสงฆ์ผู้พิการผู้สูงอายุและเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่เสียค่าบริการ ส่วนชาวต่างชาติ หนึ่งร้อย บาท และมีค่ายานพาหนะคิดตามขนาดและจำนวนที่นั่งผู้โดยสาร